แก๊งสี่โพดำกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
กลับมาแล้วค่ะกันแก้มโดมตั้ม

ใช่แล้วค่ะกับคอนเสิร์ตใหญ่สี่โพดำกับสามดอกจิก
โดยทันทีที่สี่โพดำเขาประกาศข่าวดีนะ
โอ้โหแฟนดีใจกันยกใหญ่เลย
ทั้งกันแก้มโดมตั้มเขาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
คิดถึงบรรยากาศเก่าที่ได้มารวมตัวร้องเต้นด้วยกัน
แซวทั้งหยิกแกมหยอกกันบนเวทีแบบสนุกสนานอะ
งานนี้ค่ะนอกจากแขกรับเชิญสุดพิเศษทั้งสามคนนะ
ก็มีพี่เบนชะลาทิศมีพี่อ๊อฟปองศักดิ์มีซานิ
แล้วก็กันแก้มดมตั้มก็พากันขิงแรงเลยนะคะว่า
เนี่ยเตรียมจัดเต็มให้แฟนได้เซอร์ไพรส์กัน
แต่งานนี้ค่ะน้องเล็กอย่างตั้มเนี่ย

แล้วทั้งสี่โพดำเขาตื่นเต้นขนาดไหน

ตื่นเต้นแหละ
เพราะว่าเราเองก็แบบคิดถึงเวที
คิดถึงคนดูคิดถึงกันเองด้วย

ชอบแล้วมันดี ชอบแล้วมันดี นิดนึงพี่ตั้มจะแต่งหญิงไหมคะรอบนี้
ไม่ได้แต่งนานมากแล้ว เฮ้ยบอกไม่ได้
ไว้ก่อนรอไปดูในคอนเสิร์ตบ้าง
ถ้าบัตรเต็มสองรอบ

โอ้ยต้องรอดูแล้วว่า แต่งมากกว่าหญิงนี่คืออะไรอะ

แก๊งสี่โพดำเขาจะมารวมตัวกันทั้งที
เพราะปกติเนี่ยเวลาคนจ้างงาน

พอสี่คนปุ๊บรวมกันเนี่ยเขาไม่จ้างเลย

สี่โพดำพวกเราคือสี่โพดำ

ตาดำพวกเรานั่งตาดำ